สามารถหล่อเหลาขนาดนี้แต่ว่าต้องพึ่งมูเตลูเหมือนกัน
เพื่อความสบายใจคุณผู้ชม

ลีนเนี่ยเหลือไปเห็นลายสักจุดแดงที่ฝ่ามือหนุ่มกันคุณผู้ชม
เดี๋ยวช่วยซูมกันนิดนึงในงานแฟนมิติ้งที่จังหวัดนคร

ก็เห็นว่าเอ้าทำไมมีจุดแดงที่มือ

เห็นไหมมีถังถุงเงินด้วยเห็นไหมตรงเนี่ย
กันเขาเล่าให้ฟังว่าครั้งแรกที่ไปสักลายมือเพราะผู้จัดการส่วนตัวแนะนำ
ไปครั้งแรกเมื่อปลายปีที่แล้วนี่แหละได้งานพรีเซนเตอร์ใหญ่เลยจ้ะ
ตอนนั้นยังงงมากเลยค่ะ
ไปเลยจ้ะไปเลยจ้ะศักดิ์ซ้ำครั้งที่สอง
ของานที่อเมริกาสุดท้ายเอ้าได้ไปจริง
ผู้จัดการส่วนตัวไปสักลายมือขอเรื่องแฟนผ่านมาไม่กี่เดือน

ไม่มีแฟนอยู่มาตั้งหลายปีพอไปศักดิ์ได้แฟนเลยอะ
ฟังเลยขนาดนั้นละกันไปฟังเสียงหน่อยค่ะ

ไปมาสองครั้งแล้วก็ได้งานใหญ่ทั้งสองครั้งเลย
จริง อันแรก งานแรกก็ได้โฆษณางานที่สอง เอ้า จริง
ก็ได้ไปแบบไปต่างประเทศไปอเมริกาอะไรอย่างนี้ครับ จริงปะเนี่ย
เขาก็จะแบบศักดิ์เพิ่มให้อยากได้งานอยากได้คู่อะไรอย่างนี้ครับ
แต่ว่าคู่นี้สั่งมาสามรอบแล้วนะยังไม่มาเลยนะ

ฟินเมื่อก่อนเคยเป็นช่างแต่งหน้า
กันแล้วนี่เขาก็คือแบบไปทำคิ้วจนโด่งดังแล้วเขามีแม่หมอมาทำตรงนี้
พี่จูนคือผู้จัดการส่วนตัวถ้าใครเป็นแฟนคลับจะทราบนะคะ
นี่ก็เพิ่งรู้ พี่แจ๊คต้องตามไปมั่งแล้วนะ
ไม่แน่นะคนต่อไปอาจจะเป็นเธอที่เตรียมสละโสดก็ได้
แต่ว่ารอยสักสวยนะแอบเป็นแฟชั่นหน่อยเป็นแบบถุงเงิน
ใช่ ตรงเนี้ยเออ มาดูใช่เป็นแบบเก๋ๆอะเนาะ